คุณผู้ชมคะเปิดแฟ้มคดีดังค่ะเดือนนี้เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
วงการบันเทิงได้สูญเสียนักร้องเสียงทรงพลัง
คุณโจ้วงพอสนะคะเขาปลิดชีพตัวเอง
โดยไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริงผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม
วันนี้เราก็ยังคงได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงบทเพลงของเขาอยู่
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้นะคะเปิดแฟ้มคดีดังรำลึกการจัดไปของโจ้วงพอสค่ะ
ครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกิดเหตุสลด มีผู้พบศพอมรินทร์เหลืองบริบูรณ์หรือโจ้
อดีตนักร้องนำวงพอสเสียชีวิตในวัย สามสิบเอ็ด ปี ภายในลิฟท์ที่แมนชั่นซอยสุขุมวิท ห้าสิบ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแพทย์ชนสูตรพบบาดแผลจากกระสุนปืนบริเวณขมับขวาหนึ่งนัด
ญาติและบุคคลใกล้ชิดรีบเดินทางมาที่เกิดเหตุด้วยความตกใจเสียใจระคนกับความแคลงใจ
เพราะไม่เชื่อว่าโจ้จะคิดสั้นเนื่องจากไม่มีสัญญาณบ่งชี้มาก่อนหน้านี้
ความสูญเสียครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการแสดงคอนเสิร์ตเพียงสี่วัน
ตำรวจสอบสวนคนใกล้ชิดอย่างละเอียดรวมทั้งตรวจหาเขม่าวดินปืนในมือของพี่ทรูพลชนะหรือเป้
มือคีย์บอร์ดของวงพอสที่ถูกระบุว่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับโจ้
แต่ผลตรวจไม่พบเขม่าวดินปืนเขาจึงเป็นผู้บริสุทธิ์
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พลตำรวจตรีจงรักจุฑานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้น
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจพบเขม่าวดินปืนที่มือขวาของโจ้
ซึ่งเป็นมือที่ถนัดและผลตรวจพิสูจน์หัวกระสุนที่ได้จากที่เกิดเหตุ
ยืนยันว่ายิงจากอาวุธปืนของกลางมีเพียงเท่านั้นยังพบยากล่อมประสาทในร่างกาย
โดยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้จึงยืนยันว่าไม่ใช่การฆาตกรรม
เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้โจ้จบชีวิตไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามาจากการเข้าใจผิดกับเพื่อน

เครียดจากอาการป่วยหรือเสียใจที่สูญเสียน้องชาย
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นครอบครัวคนใกล้ชิดรวมถึงแฟนเพลงล้วนเศร้าโศกเสียใจ
เนื่องจากเส้นทางชีวิตของโจ้กำลังโลดแล่นไปได้ด้วยดีในวงการดนตรี
ด้วยบุคลิกผมฟูและน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์
ถือว่าเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากในยุค เก้าสิบ
เพลงที่ได้รับความนิยมเช่นความลับที่ว่างและรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
ซึ่งเป็นบทเพลงที่โจ้แต่งเพื่อระลึกถึงน้องชายที่จากไป
แต่เหมือนว่าเขาไม่ได้จากไปไหน
เสียงร้องผ่านบทเพลงยังคงแว่วดังให้แฟนเพลง
และคนที่รักเขาได้หายคิดถึง
รวมถึงยังมีนักดนตรีรุ่นใหม่อีกไม่น้อยที่มีเขาเป็นแรงบันดาลใจ

ไม่ว่าวันเวลาจะยาวนานสักเพียงไหน
โจ้วงพอสจะยังอยู่ในความทรงจำตลอดไป